คือถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยเขาคบกัน
มีมือของกันและกันแค่นั้นมันก็คงจะดี
แต่อันนี้มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

มันวุ่นเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ชายในเครื่องแบบด้วย
ว่าว่าเป็นนายกเทศมนตรีเหรอ
เวลามีผู้หญิงสองคนมันเดือดแบบนี้ค่ะ พี่จะให้มันด่าหนูอย่างนี้เหรอเออฮะมึงมึงด่า บอกว่าให้เศร้าให้เศร้าบอกแล้ว ตอนนี้ก็บอกว่าให้หยุดจะคุยกันยังไงก็จะคุย ถ้าจะมาเถียงกันตีกันกูก็ขี่รถหนีคือเก่าแล้ว
เป็นช็อตก่อนไหม มึงบอกว่าตรงไหน เอาเป็นช็อตเป็นเรื่องก่อนจะเพิ่งว่าเลือกใครเลือกใครมันก็ไม่จบหรอก นี่เหรอของมึงอะ เหรอ นี่ไงพื้นที่กูไง นี่ไงพื้นที่กู เออ โอ้โห มีการประกาศพื้นที่กันด้วย มาอีกแล้ว ใช่

ค่ะเธอก็เหงาค่ะเขาก็คงเสียใจไม่อยากจะเลือกใคร
อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอีกแล้ว
แล้วเหตุการณ์นี้มันจะไม่จบสิคุณผู้ชม
ใส่ชุดข้าราชการแบบนี้ด้วย

ต้นเหตุปมเรื่องมันก็มาจากเรื่องชู้สาวนั่นแหละ

คุยกันดีทำความเข้าใจกันดี

ผู้หญิงเขาจะยอมเหรอผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมไง

ทีมข่าวได้ข้อมูลมาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

อยู่ที่เทศบาลตำบลโนนชัยศรี
ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

จะไปพยายามตามหาตัวผู้ชาย

เอ่อเป็นอดีต
นายกเทศมนตรีเทศบาลนาแซง

ก็คือนายชัยศักดิ์ทไกรราช

นายกเทศมนตรีโนนชัยศรี
ให้กับคุณชัยศักดิ์ดูเนี่ย

ผู้ชายที่ใส่ชุดข้าราชการอันนั้นประเสริฐอัศวภูมิ

อ้าวเหรอคะบอกโอ้แต่ผมไม่ทราบรายละเอียดนะ

มันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากจะยุ่งอะไรเลย
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวเนี่ยได้ไปคุยกับอีกคนหนึ่ง
ให้ข้อมูลคือในอำเภอโพนทองนายอานบศรีบุญลือ
จะถามซะหน่อยพี่อานพรู้เรื่องบ้างไหมอะ
เขายืนยันว่าผู้ชายในเครื่องแบบคือนายกเทศมนตรีโนนชัยศรีจริง
อันนี้ตรงกันข้อมูลตรงกัน ตรงกันตรงกัน
ส่วนผู้หญิงเสื้อม่วงคุณผู้ชมดูภาพทางขวาตามไปด้วยนะ
ทางซ้ายเนี่ยคือพี่อานพในอำเภอโพนทองเขาก็เล่าให้ฟัง
ผู้หญิงเสื้อม่วงพี่อานพเขาบอกว่า
เสื้อม่วงเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งทำงานอยู่ในเทศบาลด้วยกัน
โดยฝ่ายชายก็คือนายกเทศนนชัยศรีเนี่ยเลิกกับภรรยาไปแล้ว

เออส่วนฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็คือผู้หญิงเสื้อม่วงเนี่ย
ก็เลิกรากับสามีไปแล้ว
แล้วก็มีข่าวว่ามาคบหากับนายกเทศนนชัยศรี

ซึ่งตอนนี้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวนายกเทศนนชัยศรีเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ต่อไปคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ
คือมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามคน
ค่ะ อืมแต่รอเจ้าตัวมาชี้แจงดีกว่าครับ